ปฐุมธานีครับคุณผู้ชมชาวบ้านที่เขาอยู่ในแนวคันกั้นน้ำเนี่ย
ก็บางคนอยู่นอกคันกั้นน้ำนะบางคนโดนน้ำท่วมไปแล้ว
น้ำท่วมไปแล้วส่วนใครอยู่ในคันกั้นน้ำ
ไม่ใช่ว่าสบายใจไม่ใช่ว่าโล่งใจนะเขาลุ้นกันวันต่อวัน
แล้วมีท่านหนึ่งรีวิวสถานการณ์น้ำเลยฮะ
สถานการณ์น้ำของปทุมธานีบริเวณหลังวัดศาลเจ้านะคะ
อยู่ได้แค่กำแพงวัด ตกปริมาณน้ำห่างแค่คืบเดียวทุกคน
มันน่ากลัวมากๆเลย ถ้าเกิดกำแพงนี้พังขึ้นมาอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
นี่เขาเอามือทาบกับกำแพงให้ดูเลย คืบนึง คือหนึ่งฝ่ามืออะ จะ

น้ำจะล้นกำแพงคันกั้นน้ำเข้ามาในชุมชน

ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปฐุมธานีครับพี่เบิร์ต ค่ะ
ขนาดนี้แล้วนะ โอ้เมื่อวานนี้ครับนี่คือภาพเมื่อวานนี้ที่ จะล้นแล้ว
ผู้หญิงคนนี้เขาไปรีวิวให้เห็นกันชัดเลย
ตอนที่รีวิวนะฝนก็ตกด้วยระดับน้ำก็สูงขึ้นสูงขึ้น
ไม่รู้ป่านนี้มันเนี่ยมันไปเทียมตรงนี้คันกั้นน้ำหรือยัง
ซึ่งนอกจากจะต้องคอยดูระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาล้นข้ามกำแพงคันกั้นน้ำแล้ว
ต้องลุ้นด้วยว่ากำแพงเนี่ย มันจะรับน้ำหนักน้ำที่ดันมาไหวหรือเปล่า
ถ้าหากแนวกำแพงมันพังเนี่ยน้ำก็ไหลเข้าชุมชนระดับสูงกว่าหนึ่งเมตร
ทันทีแน่นอนเลยแล้วริมน้ำจุดอื่นเป็นยังไงกันบ้าง
คุณผู้ชมฮะทางเทศบาลบ้านกลางและทางจังหวัดปทุมธานีเขาเอาหินคลุกกระสอบทรายครับ
แล้วก็แบรีเออร์มาทำ คันกั้น น้ำไว้ ตลอดแนวแบบ นี้เลยฮะ แต่ระดับน้ำก็จากการ รายงานสถานการณ์น้ำเมื่อคลิปที่ แล้วมีหลายคน
ก็ใกล้เลยคันกั้นน้ำทุกแนวแล้วเหมือนกันนะ โอ้ นี่เกือบ วิกฤตแล้วเหมือนกันครับ รายงาน สถานการณ์ น้ำณ ปัจจุบันค่ะ
ด้วยเสียงสดวันนี้ นะคะวันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกห้า สถาน ที่ปทุมธานีอำเภอเมืองนะครับ อืม